เรื่องของพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่มีอาการแปลกชอบแก้ผ้าอย่างนี้แก้ผ้าอย่างเดียวไม่พอ
บางครั้งบางคราจุดไฟเผาบ้านอาการทั้งหมดเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่ว่าเขาเนี่ยไปเอารูปปั้นนางกวักที่หัวขาดกลับมาที่บ้าน

นี่เป็นเพียงแค่บางช่วงบางตอนนะที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเขาถ่ายไว้ได้
คนที่มีอาการอย่างนั้นแก้ผ้าแก้ผ้าอยู่นะ
ชื่อนายจองนายจองนามสมมุติอายุห้าสิบสองปีอยู่ในสภาพที่อย่างที่เห็นนะไม่สวมเสื้อผ้า
แล้วเดินอยู่ในป่าแบบนี้ฮะ เพื่อตามล่าหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณติฮะ คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานี่พี่ติ นักข่าวสัมภเวสีลงพื้นที่ทันทีเลย
ไปเจอกับนายจองฮะเพื่อไปที่บ้านเนี่ยแล้วไปดูซิว่าไอ้รูปปั้นนางกวักที่เอามามันเป็นยังไง
ไปเจอแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะเขาบอกว่ารูปปั้นนางกวัก ที่อยู่บน หิ้งนั่นน่ะ หักไว้ตัว หัวหนึ่ง
อยู่ในสภาพที่ทำไมหัวขาด

เฮ้ยหัวขาดแบบนี้เอามาทำไม
แต่เรื่องของเรื่องน่ะหัวขาดแล้วยังไง
คุณตินักข่าวของเราเอามาต่อให้ให้มันครบสมบูรณ์ อ๋อขอบคุณคุณติค่ะ
แต่จริงอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ไง
ตามความเชื่อใครที่เก็บของที่แตกหักไว้มันไม่ดีอยู่แล้วไง
ต้องฮะนายจองฮะนอนอยู่ตรงไหนนอนอยู่แถวนั้นแหละนอนอยู่บนเปรย์
แต่เขาก็พอจะพูดคุยรู้เรื่องอยู่นะอ่านี่ในสภาพที่เสื้อผ้าก็ใส่อยู่

แต่คุยกันแบบเหมือนไม่ค่อยเป็นคำไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
บอกกับนักข่าวของเราคุณเตี๋ยนะบอกว่า

ไหว้สวดมนต์เฉยเลยและทำอย่างอื่นอีกด้วย

เราเห็นอะไรบ้าง
เราเชื่อใครเราเชื่อคนสีแดง

ก็เลยมองครับผม ไม่ต้องกลัว
เราเห็นอะไรอีกไหมแล้วทำไมเราชอบเดินแก้ผ้าครับ ฮะ ครับผม เออมีคนให้แก้ ใครให้แก้ครับ
บอกให้แก้ แก้ทำไมครับ ไม่รู้ครับ

ก็ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ถามเขาไปอีกเรื่องไป นะโม

คนนี้แดง คนโน้นแดงลูก
เราเล่นอะไรอีกไหมครับ อ่า แลบลิ้นให้ดู

อะไรไหมเล่นอะไรหรือเปล่า

นายคนนี้อยู่แลบลิ้นบอกเล่นลิ้น
โอ้โห ไม่เกี่ยวเลยอะคนนี้คนนี้
นางดวงเดือนระวังนะฮะอายุห้าสิบสองปีภรรยาของนางของนายจองเนี่ยนะ
เขาบอกว่าอยู่กินกับสามีมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปี
ที่ผ่านมาไม่เคยมีอะไรแปลกหรอกกระทั่งปีสัก สองพันห้า
สามีหนีกลับไปอยู่บ้าน
แล้วไปหยิบนางกวักมาจากในป่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เอามาไว้ที่บ้านหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนเขาบอกว่าจะเห็นวิญญาณอยู่ภายในบ้าน
แล้วเห็นเยอะเลยนี่มากันเป็นโอ้โหสี่ห้าตนอะ
แล้วอาการของผู้ชายเนี่ยนะจะประหลาดมากเลย

ทั้งเด็กแล้วก็ผู้หญิงใครจะกล้าเข้าใกล้ล่ะครับ
หวาดกลัวไปหมดแล้วบางครั้งบางครั้งก็ทำลายข้าวของ
ในเวลาที่เห็นผีก็จะแก้ผ้า
อะไรแบบนั้นนะครับน่ากลัวจริงครับ
นี่คุณดูพฤติกรรมเขาฮะโอ้
เดี๋ยวไปดูท่าทางแล้วไปฟังเสียงของนางดวงเดือนหน่อยนะครับ
มาพักหลังนี่เขาไม่ไม่ว่าพระอะไรเขาจะเฟี่ยงพังหมดคอหัก
พุทธรูปองค์ใหญ่ก็เฟี่ยงแตกหน้าบ้าน

ผมถามตรงเลยคุณแม่คิดว่าที่ผัวเรา ผิดปกติแบบนี้เป็นเพราะอะไรครับ
น่าจะหลอนหลอนอะไรครับ

ก็ไม่รู้มาถามเขาเขาไม่บอก
ก็นั่นนักข่าวมาเขาจะไม่บอกเลยว่าทำไมทุบเขา
คุณต้องเข้าใจนะบางทีครอบครัวเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริง

หมอปลามือปราบสัมภเวษี
เดินทางลงพื้นที่ไปเลยครับ
ก็ไปเจอกับนายจองนะคนที่อยู่ในคลิปที่มีอาการประหลาดนั่นแหละ

แล้วยังไงล่ะคงจะชิลมากละมั้งหรือไม่ก็แสงไฟมันเยอะเหรอ ทำไมฮะ

พยาบาล ฮะ ก็เลยเตรียมประสานทางตำรวจสภบางบ่อนะมารับตัวแล้วพาไปที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อจะทำการบำบัดรักษา ไป บำบัด

ให้หายต่อไปครับ อืม นี่นะคะ นะ จริงๆก็ต้องรักษาควบคู่แหละกับแผนปัจจุบันเพราะว่าก็อย่างที่บอกเห็นใจนะเพราะว่าครอบครัวก็ไม่รู้จะทำยังไง ใช่ค่ะต้องอาศัยการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ